ของหนูได้ใบอะไรคะ ใบ ได้รับรางวัลมีจิตอาสาเปียผมให้เพื่อนดีเด่นค่ะ รางวัลอะไรนะ
จิตอาสา เปียผมให้เพื่อนดีเด่น วันวันๆนั่งถัก นั่งถัก แต่ว่าไม่ได้มีแค่รางวัลเดียวคุณผู้ชม เปียผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบน้องคนนี้ มีรางวัลนี้ด้วยและไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมดูสิ
มีอะไรอันนี้เปียร์ผมให้เพื่อนใช่ไหมรางวัลผู้มีความสุข
เอ่อ ถูกต้อง นี่ไงให้เพื่อนยืมเงินดีเด่น ปฏิภาณเชื้อเมืองพานอ่าพี่เบิร์ต

เออนักเพาะแคคตัสดีเด่น

ปฏิพันธ์เราเป็นเพื่อนนายนะเว้ย

ผู้เรียนรู้ใช่ไหม

เห็นป่ะแนวคิดไอเดียนี้
มันคือเป็นบัตรปัจเจกของเด็กจริง

เด็กคนไหนมีความโดดเด่นทางด้านไหน
ครูก็จะสนับสนุนทางด้านนั้น
แล้วทำให้เด็กเขามีกำลังใจ

ก็คือเด็กทุกคนมีจุดเด่นทุกคนแหละ
ช่วยเพื่อนทำเวรดีเด่น เออ เห็นไหม ทำเวรห้องดีเด่น
อันนี้น่าจะคล้ายกัน คือเขาก็จะมีแบบรายละเอียดของเด็กอะ
อันนี้คือที่โรงเรียนนครวิทยาคมค่ะที่จังหวัดเชียงราย ครับ
แล้วที่บอกเนี่ยคุณครูมะนาวคุณครูสุภวัฒน์พรมตันเนี่ย
วิชาภาษาไทยจัดกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
ในวันประชุมผู้ปกครองเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไง
ให้เด็กแบบทำความดีแม้จะเป็นความดีเล็กน้อย
แต่อย่างน้อยเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยคุณครูมองเห็นนะ
และกติกาคุณครูบอกเด็กเลยนะบอกว่าให้เขียนความชอบ
เขียนนิสัยของตัวเองมาส่งคุณครูหลังจากนั้นเนี่ย
มะนาวก็จะเลือกคนที่รู้ตัวตนของตัวเองรู้ว่าฉันชอบทำอะไร
แล้วก็ออกเกียรติบัตรใบนี้ให้หมายความว่ารางวัลที่มันแตกต่างกัน
ก็คือสิ่งที่เด็กสนใจความสามารถของเด็กจุดเด่นของเด็กคนนั้น
นี่เรียนครุศาสตร์จุฬามาด้วยกันเลย แล้วครูมนาเป็นเจ้าของเพจ
อะไรก็ครูมีคนติดตามเยอะมาก เขาจะมีไอเดียในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครับ
จนเอาจริงนะเพื่อนที่เวลาฟังเขา present ยังอยากไปนั่งเรียนเลยอะ
อยากให้มีครูแบบนี้เยอะ ถ้าอย่างนั้น รายการห้องข่าวหัวเขียว ขอมอบรางวัลให้กับคุณน้ำแข็ง ค่ะ
รางวัลอะไรคะ จัดแจงชีวิตเพื่อนๆดีเด่น ช่วยจัดแจงทำตารางนัดทำทุกอย่างใช่ไหมดอม
ใช่มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ ขอมอบครับจัดแจงชีวิตดีเด่น ขอบคุณมากค่ะ
แล้วจะมอบรางวัลอะไรให้น้องไหมคะ ภาระดีเด่น มีไหม พยายามนึกนึกไม่ออก
นึกออกก็ออกอากาศไม่ได้ แต่ยังติดใจอยู่นะ พี่เบิร์ดเขาได้รางวัลจริงเหรอ เหรอ เออ อันนี้เราไม่รู้อะจริง
คือถ้าไม่มีหลักฐานนี่ผมไม่เชื่อนะ ไม่คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าพี่เป็นนักกีฬา อะไรพวกนี้ครับ